เขาบอกเป็นเหตุการณ์ที่ลุ้นระทึกมากว่าหวิดจะโดนทำร้ายแล้วนะคะ
แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นจากตัวไหนไปดูค่ะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
อีกนิดเดียวเนี่ยถ้ามันออกมาได้เนี่ย เราโดนกัดแล้วนะคะ
ดีมากที่ประตูบ้านกันหมาเอาไว้

ดีสิคะประตูมันเปิดอยู่นะคะ
ใช่แต่ตรงที่หมาอยู่มันปิดไง

คุณไม่สงสารมันเหรอ คุณดู สงสารดิ
นี่มันเป็นนาทีชีวิตของความเป็นความตายของคนนะ สงสารหมายถึงสงสารเราใช่ไหมที่จะโดนหมากัดอะ ผมสงสารนะเอาจริง
สงสารไอ้คนถ่ายเนี่ยมันต้องมันต้องใช้ความพยายามมากนะแล้วต้อง
สกัดอารมณ์มากเลย
มันเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วค่ะเนี่ย โอ้ดูท่าแล้ว จะเป็นจะตายเลยอะ
คงจะไม่โดนกัดหรอก ให้มันเห่าทั้งวันก็ไม่โดนกัด
มันเหนื่อยมันก็ไปค่ะคุณแต่ทางที่ดีนะป้องวิธีป้องกันเลยนะง่ายกว่านี้
คือ เออ เออ ปิดประตูบ้านเถอะ กันหมาหลุด มันอาจจะหลุดออกมาพอมันหลุดปั๊บมันจะไม่กัดเราแล้วจะวิ่งไปที่อื่น ใช่